พาไปดูคอนเสิร์ตที่ต้องบอกว่าดุดันไม่เกรงใจใคร

Rock Mountain คุณผู้ชมไม่ได้จัดมาสองปีแล้ว

จัดเต็มจริงคุณผู้ชมเนี่ยพี่เจ๋งบิ๊กแอดปามี่นะคะ
นี่แค่น้ำจิ้มนะคะสำหรับร็อกเมาเท่นนะคะ

ดักชั่นแสงสีเสียงสุดอลังการค่ะ
แฟนเพลงคุณผู้ชมที่ฉันไปมา
สามหมื่นกว่าคน เยอะจริง โอ้โห
นะคะแล้วก็สิบเอ็ดศิลปินสุดยอดแถวหน้าเมืองไทยค่ะ
แม้ว่าอากาศจะไม่หนาวสุดใจแบบปีที่ผ่านมา
แต่ต้องบอกเลยนะคะสนุกจริง
วงก็มีโลโมโซนิกทิลลี่เบิร์ส
วงเคลียร์บิ๊กแอดโปเตโต้

รวมไปถึงวงบอดี้แลม
ที่มากับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ
โจอี้ภูวสินหรือว่าโจอี้นานาทอง
บอกเลยคุณผู้ชมช็อตนี้คนแชร์เยอะมาก

เป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉัน
ทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอ
ก็ฉันมาผูกไว้อยู่ในหัวใจเธอ
โหด อาอาอา รัก

จริงอะ ค่ะ จริงเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้อยาก จะไปเต้นอยากไปโยกด้วยเลยคุณผู้ชมค่ะ

นอกจากนี้ค่ะเรายังได้ขออัปเดตชีวิตของคุณแพทย์ด้วยนะคะ
นักร้องคนเก่งของเราคุณแพ็คนักร้องนำวงเคลียร์
แววมาว่าปีนี้เธอกำลังจะแต่งงาน

รวมถึงเรื่องที่เจ้าตัวนะคะเข้าสายมูเตลู
จะไหว้อะไรขอพรที่ไหนไปฟังกันค่ะ
เราเองก็เดินทางทัวร์

คิดเองกันนะว่าแบบไม่เปลี่ยนหรอกอะไร

ระหว่างพระพุทธศาสนากับมูเตรูใช่ไหม

ก็คือใครว่าดีตรงไหนก็คือทำหมดทุกอย่าง

รู้สึกว่ามันทำให้แพทย์แบบเรานิ่งมากขึ้น
แต่ส่วนเรื่องมูทั้งหลายเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรา
เรามีคนดูแลเราอยู่เต็มเลย
มันเหมือนที่ยึดใจเหมือนกำลังใจมันมา

เราก็เคารพในทุกอย่างที่เรามองไม่เห็นอะไรอย่างนี้